ดาราน้ำดีอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์กันบ้างนะคะ
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพี่บินนะคะ
พี่บินเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างความประทับใจในโซเชียลได้เยอะแยะมากมาย
ก่อนหน้านี้พี่บินเนี่ยลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมจนแทบไม่ได้พักผ่อนใช่ไหม
แต่ที่น่าประทับใจยิ่งกว่าก็คือ
แม้ภารกิจจะรัดตัวแต่ไม่เคยละเลยการทำหน้าที่ลูกกระตันยูค่ะ
พี่บินโพสต์ภาพสุดประทับใจเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ
ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยค่ะภาพนี้
แล้วก็เล่าว่าเมื่อคืนรีบกลับมาจากอุบลมาถึงบ้านก็เกือบเที่ยงคืน
เพื่อมาหาผู้หญิงคนนี้คนที่รักที่สุดผู้ที่เป็นนางฟ้าเป็นกำลังใจทุกวันนี้
ทำให้มีพลังต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
เมื่อคืนได้เข้าไปนอนกอดคุณแม่เพื่อเพิ่มพลัง
เมื่อเช้าก็พาคุณแม่ไปใส่บาทเรียบร้อยแล้ว
แฟนในเฟซบุ๊กก็นะเข้ามาชื่นชมความกระตันยูของพี่บิน
แล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่กันเป็นจำนวนมากนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะที่เราไม่ค่อยได้เห็นพี่บินใน
ในมุมนี้ปกติเนี่ยจะเห็นพี่บินเนี่ยลุยลุย

ลุยน้ำท่วมเห็นเป็นประจำอยู่แล้วแต่ในมุมน่ารักที่อยู่แบบกับคุณแม่แบบนี้ไม่ค่อยได้เห็น